คาดคิดว่าในวันแม่แห่งชาติปีนี้จะสูญเสียลูกไป
ลูกขี่มอเตอร์ไซค์และปรากฏว่าถูกรถกระบะเฉียวชนครับ
ร่างของลูกตกลงไปในคลอง

และล่าสุดพบร่างของลูกแล้ว
แม่ร้องไห้ครอบครัวร้องไห้แทบล้มทั้งยืน
ฮะ

ภาพความเศร้าโศกเสียใจของครอบครัวนี้ครับ

พ่อและแม่และครอบครัวสูญเสีย

ถ้าย้อนกลับไปสองทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ

เกิดเหตุการณ์นี้ฮะมีกระบะคันหนึ่งด้านหน้าเห็นไหมฮะ

นิ่งอยู่ตรงนี้ไปชนมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายอายุ สิบสี่ ปี
กระเด็นร่างร่วงตกลงไปที่คลองพระปรงครับ

แล้วชนตอนกลางคืน คุณคุณขวัญคุณผู้ชมครับ คลองน้ำก็ลึกแล้วก็ไหลเชี่ยวแรงด้วย ค่ะ
ครับในกระบะเจอคนเจ็บหนึ่งคนนั่งคู่มากับคนขับมีแผลถลอกตามเนื้อตามตัว
นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนขับกระบะคันดังกล่าวหายตัวไป

น้ำก็ขุ่นลึกไหลเชี่ยวด้วย
และตรงแถวต่อหม้อสะพานยิ่งอันตรายนะครับ

แล้วไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์ฮะ

หลังจากเกิดเหตุคนขับกระบะลงมาเอะอะโวยวาย
ถอดเสื้อแล้วก็เดินหายไป

การค้นหาร่างของเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ค้นหาตั้งแต่เมื่อคืน

ค้นหาใหม่วันนี้นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อเช้า
ครอบครัวจุดทูบหนึ่งดอกบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เจอร่างน้องขอให้มีปฏิหาร
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ค้นหา

ใช้วิธีการคือทอดแหครับเหมือนทอดแห่หาปลา
ระหว่างทอดแหแหไปติดอะไรก็ไม่รู้

พอค่อยดึงขึ้นมาปรากฏว่าติดร่างคนครับ
แล้วพอรู้ว่าเป็นร่างของน้องที่ตามหากัน
ครอบครัวเข่าแทบสุดฮะ

มีบาดแผลที่บริเวณใต้หัวเข่าด้านขวา
พบว่าขาขวาหักหน้าผากมีรอยกระแทก
นำร่างส่งชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลกบินบุรี

ยังอยู่ระหว่างหลบหนีตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตามตัว
แสดงความเสียใจกับคุณแม่คุณพ่อและครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
คุณชนคนแล้วเนี่ยคุณไม่ควรหนีแล้วนะคะ